ย้ำรายละเอียดในเอกสารข่าวสำนักงานสามรัฐธรรมนูลกันหน่อยนะครับ
ที่มีการส่งให้แก่สื่อมวลชนในการเผยแพร่นะครับ
คือสารรัฐธรรมนูลประชุมปรึกษาคดี
ที่ผู้ร้องก็คือผู้ตรวจการแผ่นดิน
ส่งคำร้องขอให้สารรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยการเสนอชื่อบุคคล
ซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีในสภาในการพิจารณารอบ๒
ว่าเป็นยัตติทั่วไปต้องห้ามเสนอซ้ำหรือไม่
นี่ข้อหนึ่งนะฮะและขอให้ศาลมีคำสั่งยุติการเลือกนายกรัฐมนตรีไว้ก่อน
กว่าสารรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัย
คุณผู้ชมฮะข้อความต่อไปนี้ฟังกันให้ดีๆนะครับ
เพราะว่าผลการพิจารณาออกมาเป็นแบบนี้ครับ
ว่าสารรัฐธรรมนูญพิจารณาข้อที่จริงตามคำร้อง
เห็นว่าคำร้องนี้มีประเด็นสำคัญต้องพิจารณาอย่างรอบครอบ
มีประเด็นเชิงหลักการปกครอง
จึงให้เลื่อนการพิจารณาสั่งคำร้อง
และให้สำนักงานสามรัฐธรรมนูลศึกษาข้อมูล
เพื่อประกอบพิจารณาของสามรัฐธรรมนูลต่อไป
สำหรับคำขอให้กำหนดมาตรการ
หรือวิธีชั่วคราวในการยุติการเลือกนายยกรัฐมนตรีไว้ก่อนนั้น
ให้รอสั่งในคราวเดียวกันกับการพิจารณาสั่งคำร้อง
คุณผู้ชมนั่นหมายถึงอะไรครับ
เป็นคำถามนะว่าตกลงสามรัฐธรรมนูญเนี่ย
รับหรือไม่รับคำร้องนี้กันแน่
สั่งให้ยุติการโหวตเลือกนายยกรัฐมนตรี
หรือชะลอการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีออกไปก่อนหรือไม่
ยังนะคุณสองประเด็นสำคัญนั้นยังนะครับ
เพียงแค่สารขอให้มีการพิจารณา
แล้วก็ศึกษาข้อมูลเพื่อประกอบการพิจารณาอย่างรอบครอบ
นั่นหมายถึงศาลจะมีการพิจารณาว่า
จะรับหรือไม่รับคำร้องนี้ต่อไปในอนาคต
ซึ่งการเลื่อนการพิจารณาคำร้องนี้
ก็จะกลายเป็นว่ามันจะนำไปสู่การเลื่อนการโหวตนายก
ใช่ไหม ยังฮะยังไม่เกี่ยวนะฮะ
ถ้าทางสภามั่นใจว่าอำนาจของสภาสามารถที่จะทำให้มีการโหวตนายกในวันพรุ่งนี้ได้

แต่จะสอยภายหลังหรือว่ายังไงก็ต้องดู
หรือทางสภาโดยอาจารย์วันนอร์เอง
จะมีการประชุมพิจารณาว่าเออศาลเนี่ย
ขอให้มีการพิจารณาพวกคำร้องต่างให้รอบครอบก่อน

คุณผู้ชมวันนี้ต้องติดตามมากเลยนะฮะ
คุณบุ๊คคุณผู้ชมค่ะรู้สึกเหนื่อยจังเลยช่วงนี้
รู้สึกแบบมันอัปเดตกันนาทีต่อนาทีในทุกเรื่องจริง ๆ การเมือง